สวัสดีครับ มีการคาดการณ์ไว้แบบนี้นะครับว่าในช่วงปลายเดือนนี้เมืองไทยของเรานั้นจะเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแน่นอนครับช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงฤดูแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือกระแสลมที่จะมีความแปรปรวนเป็นพิเศษฝนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ปัจจัยสำคัญครับก็คือมรสุมที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังจากนี้เป็นต้นไปจะแรงขึ้นนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว
ในขณะเดียวกันนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ในระยะนี้นะครับก็จะมีการสะสมของฝนค่อนข้างเยอะนะครับจะสังเกตว่านี่คือการคาดการณ์ฝนตั้งแต่ช่วงสามวันก่อนจนถึงวันนี้นะครับส่วนนี้คำนวณต่อไปอีกจนถึงต้นสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวนั้นกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานดังนั้นปีนี้ภาคอีสานอาจจะต้องระวังเรื่องของสถาน

จะร้อนขึ้นบ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศก็จะค่อยๆเย็นลงครับ ภาคเหนืออาจจะไม่ค่อยรู้สึกเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับก่อนที่ช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับอากาศจะค่อยๆเย็นลงจากฝนที่ตกลงมาแน่นอนครับช่วงนี้มีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างเยอะนะครับการใช้รถใช้ถนนการเดินทางท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้อง
แล้วก็ติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ